งสาวเมปฏิดานะคะนอกจากจะทำหน้าที่เป็นคุณแม่ที่แสนดีให้กับน้องมายูแล้ว
ยังทำหน้าที่เป็นพี่สาวที่แสนดีให้กับเพื่อนอีกด้วยนะคุณ
ใช่แล้วเพราะว่าล่าสุดเนี่ยพี่เมย์นะคะเขาออกมาเคลียร์เรื่องราวความรักของอ้ำแอม
รวมไปถึงเรื่องราวหัวใจของเมเจอีกด้วยอะไปติดตามฟังกันดูชัดๆเลยค่ะ
ช่วงนี้ความหวานของซุปตาสุดฮอตอ้ำพัชราภาและหวานใจแอมพิธาน
ดูลดลงไม่ค่อยโชว์สวีทหวานผ่านสื่อสักเท่าไหร่
ทำเอาหลายคนเป็นห่วงความรักของคู่นี้จะจืดจาง
ร้อนถึงพี่สาวคนสนิทเมปฏิดาที่ต้องออกมาเคลียร์เรื่องนี้

โดยเมย์เผยว่ายังไม่ได้พูดคุยเรื่องความรักกับนางเอกรุ่นน้อง
ไม่รู้ว่ามีเรื่องงอนกันตามที่มีข่าวออกมาก่อนหน้านี้จริงหรือไม่
แต่เท่าที่เห็นก็ปกติดีไม่มีอะไรน่าเป็นห่วง
และเชื่อว่าทั้งคู่ไม่น่ามีปัญหาอะไรค่ะ
ช่วงนี้พอดีแบบมัวแต่แบบ เหนื่อยมากบอกตรงขนาดอ้ำโทรมาแบบ แค่นี้ก่อนนะพอดีมัวตัดละครนะคะการเลยไม่ได้ถามความคืบหน้าว่าอะไรยังไงแต่ว่าถ้าถ้า
มีอะไรที่มันแบบรุนแรงเขาก็น่าจะบอกเราแล้วแต่นี่ก็ไม่เห็นเขาพูดอะไรนะคะก็คิดว่าไม่น่าจะมีอะไรหรือเปล่าชอบแต่ว่าโอเคแบบทางคุณแอมมีแบบไปต่างประเทศไปทำงานอะไรเงี้ยมากกว่า
ที่รู้มานะคะแต่อย่างอื่นเนี้ยยังไม่ไม่ชัวร์แบบว่ามีอะไรอะไรหรือเปล่าเนี่ยไม่ทราบเลย รอบนี้งอนแอมนาน อืม สวยไงเป็นผู้หญิงสวยไม่ได้แซวอะไรแบบนี้เลยเพราะว่าก็คือโตๆกันแล้วอะเรื่องพวกนี้เลยไม่ค่อยได้คุยเพราะว่าบางทีโทรไปหาเขาก็มีบ้างที่นางตัดสายทิ้ง
แต่ทีนี้เขาก็เฮ้ยเป็นไรเกิดอะไรขึ้นเปล่า
โทรไปโทรกลับมาอ๋อไม่มีอะไรเล่นเกม
บอกแล้ววันๆก็เล่นเกมเอาแต่เล่นเกม เงี้ยติด เกมมาก ติด เกม
ก็เลยแบบ หรือว่าจะเลือกเกมไม่เลือกผู้ชายละยังไง
นอกจากนี้ก็ได้เผยถึงเรื่องความรักของเมพิชชนาธิ์
ที่เปิดตัวคบหากับเจชนะทิพย์นักเตะทีมชาติไทย
ว่าเจ้าตัวรู้สึกตกใจอยู่ไม่น้อย
แต่ก็พอทราบมาก่อนหน้านี้ว่าทั้งคู่รู้จักกัน
หลังจากมีข่าวก็ได้พูดคุยกับนักแสดงสาวรุ่นน้องแล้ว
และยืนยันว่าตัดสินใจดีแล้ว
งานนี้สาวเมย์ในฐานะพี่สาวที่แสนดี
ก็พร้อมส่งกำลังใจให้และเอาใจช่วยคู่นี้อย่างเต็มที่

เชื่อว่าเรื่องความรักเป็นเรื่องของพรมลิขิต
และเวลาจะเป็นเครื่องพิสูจน์ค่ะ ตกใจเหมือนกันค่ะ อันนี้ก็พูดจริงๆว่าเพิ่งทราบเพิ่งทราบเหมือนกันอะไรเงี้ยนะคะเอ่อก็แต่ก็ดีใจ น้องเมย์เขาก็จะ